สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
ช่วงค่ำวันนี้ครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดเกมอุ่นเครื่องระหว่างเมียนมาเจอกับทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งธิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางคนสำคัญก็มั่นใจว่าจะเก็บชัยชนะได้หากเล่นได้ตามแท็กติกครับ
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางคนสำคัญของทัพช้างศึกเปิดเผยถึงเกมที่จะพบกับทีมชาติเมียนมาในค่ำวันนี้นะครับ
ว่าจะขอเต็มที่กับเกมในนัดนี้ ส่วนเกมนี้จะเป็นอีกเกมที่จะไม่มีธนบุญเกษ
รัฐคู่กลางที่ทำหน้าที่ร่วมกันได้ดี

แต่ธิริพันธ์ก็บอกว่าไม่มีผลกระทบมากนัก
เพราะหากทุกคนเล่นตามแท็กติกของโค้ชนะครับ
ก็สามารถทำผลงานได้ตามแผนที่วางไว้
ครับก็แน่นอนครับเพราะว่าเราอย่างเมื่อวาน
ก็ซ้อมไม่หนักมากแล้วก็วันนี้ทบทวนระบบผมว่าร่างกาย
ก็น่าจะสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมเจอพม่า
ก็ก็เริ่มปรับตัวได้ผมว่ามันใครมาเล่นก็ได้ครับ

ด้วยกันผมว่าตรงนี้ก็อยู่ที่โค้ดแล้วว่า
จะไม่มีตั้มแล้วเขาจะแบบวางระบบยังไงใน
ในการเจอพม่าในวันพรุ่งนี้ครับ
ถ้าหากว่าทีมชาติไทยเก็บชัยชนะได้
ก็จะได้คะแนนเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า คะแนน
หากเสมอคะแนนจะถูกหาลงมาเหลือ สี่สิบสองจุดห้า คะแนน

เจอกับเมียนมารวมทั้งเคนย่านะครับ
ซึ่งเป็นกรณีเดียวที่คะแนนสะสมของไทย
เพิ่มขึ้นจาก สองร้อยสิบเก้า แต้มเป็น สองร้อยยี่สิบห้า คะแนน

เนื่องจากผลงานในรอบปีย้อนหลัง สี่ ปีของไทย
จะมีการปรับลดสัดส่วนด้วยนะครับ
ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ
รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันทร์นะครับ
แบ็คซ้ายพิรพัฒน์รชายา แบ็คขวาอดิษรพรมลักษณ์
เซ็นเตอร์เป็นพันศาเหมิบูลกับเฉลิมพงศ์เกิดแก้ว
กลางรับมีธิติพันธ์พ่วงจันทร์กับปกเกล้าอนันต์นะครับ
ส่วนแนวรุกก็มีบดินผาลาธิรทรบุญมาทันมงคลทศกรัย
และหน้าเป้าธีรสินแดงดานนะครับ
สถิติการเจอกันของไทยกับเมียนมาร์นะครับ
ครั้งไทยชนะ สิบเก้า เสมอ สิบสี่ และแพ้ สิบสี่ นะครับ
ทำได้ แปดสิบหก ประตูเสีย หกสิบเอ็ด ประตู
การชนะแพ้อย่างละครั้งนะครับและเสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับ
โปรแกรมถ่ายท่อสดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ